วันนี้มีคลิปคลิปหนึ่งที่คนก็ดูแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ
ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นธกสนะตอนนี้ทางธนาคารออกมาชี้แจงแล้วนะครับคลิป
คลิปนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ของธนาคารเนี่ย
ถูกมองว่าใช้วาจาแล้วก็คำพูดและกิริยาไม่สุภาพ
กับผู้ที่เขามาใช้บริการ นะฮะเอาไปดูก่อนนะครับคลิปที่เกิดขึ้นนะครับใช่ค่ะ
เข้ามา ถูกไหม อ่าแล้วเนี่ยฟังแล้วที่เขานัดนี่อังคารบ่ายสามเห็นไหมเขียนตรงหัวนี่ อ่าบ่ายสามแล้วแต่หัวหน้าต้นยังไม่เข้ามาเพราะเขาออกพื้นที่ แล้ววันนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ ไม่ได้คนเดียวใช่ ก็บ่ายสามแล้ว ใช่
หยุดเงียบฟัง รู้ว่าแค่จะถามแต่ตอนนี้อธิบายให้ฟังอยู่ เพราะฉะนั้นฟัง อย่าเพิ่งพูดอะไร ค่ะ
เป็นภาพในธนาคารทกศนะครับสาขาน้ำสมที่อุดรธานีบ่ายเมื่อวานนี้นะฮะ
มิถุนายนนะครับก็จะเห็นว่ามีผู้ที่จะมาใช้บริการเนี่ย
เขาก็นั่งกันอยู่แล้วก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้
มีพนักงานผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาก็พูดกับผู้ที่เหมือนกับมารอ
เหมือนที่ท่านฟังไปนะ ไม่ให้ถามนั่งเงียบ ถ้าไม่เงียบเดี๋ยวไล่กลับบ้านให้หมด
คนก็เห็นคลิปแล้วก็บอกโอ้โหทำไมใช้คำพูดออกแนวดูถูกดูแคลนลูกค้าขนาดนี้
บางคนก็บอกว่าเนี่ยชาวบ้านคนเท่าคนแก่ในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ย
ก็มักจะถูกเจ้าหน้าที่ธนาคารพูดจาใส่ลักษณะแบบนี้
ก็คงจะเป็นบางคนนะนะคงไม่ใช่ทุกคนที่ว่าจะไปทำแบบนี้
อาจจะมีพนักงานแค่บางคนนะครับท่านผู้ชมครับแต่หลายคนก็แสดงความเห็นว่า
เอออย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะครับทางแบงค์เขาชี้แจงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวรอฟังนะครับแต่ว่าไทยรัฐทีวีเราได้สอบถามเรื่องนี้ไปด้วยนะครับ
ทางผู้จัดการของธกศนะฮะธนาคารเพื่อการเกษตร
สาขาน้ำสมอุดรธานีนะครับ นายยุทธพลแสนบัวนะครับ
บอกว่าก็ต้องขอฝากขอโทษไปยังลูกค้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเป็นความผิดของพนักงานที่ทำกิริยาไม่เหมาะสมพูดจาไม่สุภาพ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ไปตรวจสอบและสาเหตุก็มาจากมีลูกค้าคนหนึ่งไม่พอใจนะครับ
กรณีที่ได้เดินทางมาหาพนักงานคนหนึ่งแล้วก็ไม่เจอนะครับ
แล้วก็มีการเกิดปากเสียงกับเจ้าหน้าที่ของธนาคารคนหนึ่ง นะฮะก็
เป็นภาพอย่างที่เห็นแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้ว
แต่ทางแบงค์เขาก็บอกว่าทางพนักงานเองก็ถือว่าไม่เหมาะสมกับการกระทำกับลูกค้าแบบนี้
แล้วตอนนี้ก็สั่งทำทันบนพนักงานคนดังกล่าวไปแล้ว
เบื้องต้นสาขาก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเพื่อที่จะหามาตรการลงโทษนะครับ
หรือว่ามาตรการป้องปรามที่ไม่ให้เกิดเหตุขึ้นอีกนะครับ
แต่ในเบื้องต้นเนี่ยทางสาขาก็ได้ไปเจรจาพูดคุยขอโทษขออภัยกับทางลูกค้าแล้วนะครับว่า
ด้วยความที่เราอาจจะไม่เข้าใจกันหรือการสื่อสารที่ไม่ไม่ไม่ทำให้สองฝ่ายไม่ความเกิดความรู้สึกไม่สบายใจซึ่งกันและกันก็เมื่อเช้าก็ได้ดำเนินการขอโทษขออภัยกันทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้วครับ อย่างไรก็ตามในส่วนของเรื่องคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ย
ทางธนาคารก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ
เนื่องจาก มีเจ้าหน้าที่ที่เขาไม่เกี่ยวข้องกับลูกค้าที่เขาเป็นคู่กรณีกันเนี่ย ถูกถ่าย
ติดในคลิปไปด้วยค่ะแล้วพอคลิปเผยแพร่ออกไปเขาก็เลยถูกต่อว่า
ข่มขู่คุกคามก็เลยโดนไปด้วยนี่ฮะก็เลยต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะครับ
แล้วก็แจ้งเจ้าของคลิปให้ลบคลิปซึ่งตอนนี้เขาก็ลบคลิปไปแล้ว
อ่าทางธนาคารบอกว่าความจริงแล้วเหตุการณ์เนี่ยมันก็สืบเนื่องมาจากช่วงเวลาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
พอเจ้าหน้าที่แบงค์ตอบโต้ไปด้วยกิริยาเหมือนในคลิป
ก็เลยถูกโจมตีเยอะเลยทีนี้
แต่การถ่ายคลิปเนี่ยถ่ายจากฝั่งเจ้าหน้าที่แบงค์

แต่เอาเป็นว่าทางแบงค์เขาก็ยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
สั่งทำทันบนพนักงานคนนั้นไปแล้ว
แต่ถ้าฟังทางลูกค้านะครับ

ลูกค้าคนนี้อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ

ก็ไปตามนัดไปกันหกคน

แล้วก็โดนต่อว่าตามที่ปรากฏในคลิป

เจ้าหน้าที่ที่ชื่อต้นที่นัดไว้เดินทางมาถึง

เพราะว่าก็ไม่มีอารมณ์จะทำแล้ว

ส่วนคลิปเนี่ยลูกสาวถ่ายเอาไว้

แล้วมันก็เป็นเรื่องอย่างที่ท่านเห็น
มันออกห้อนไปเบิดอะห้อนหูห้อนหนาห้อนตา มันโกรธเนาะ โกรธ เคยเจอมาก่อนป่ะอย่างเงี้ย ไม่ไม่ค่ะ พอหลังหลังจากนั้นแล้วเป็น
ต่อ หลังจากนั้นก็หัวหน้าก็มาไงหัวหน้าคนที่เรานัดเขาก็มา ก็ มาก็มาก็ลงรถมาเขาบอกว่ามาแม่ผมจะทำให้ เขาบอกว่า มาทำ เรื่องเสร็จ
ก็เด็กน้อยมันตะคอกเนาะ ถ้ามีไม่แสเลยบ่ตี ตีก็เด็กน้อยนักเรียน อ่าแล้วตอนนั้น

ที่แรกแม่ก็ว่าสิบ่โพสต์หรอก มันบ่ลืม มันอาจจะ โกรธอะเนาะ ก็เลยว่าอยากสั่งสอนซื่อๆเพราะคิดว่าเรื่องมันสิบานปลาย
แต่ว่าตอนนี้นะครับทางธกสแล้วก็ทางลูกค้าเนี่ยเขาก็ได้พูดคุยทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ บอกว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นก็ได้พูดคุยทำความเข้าใจกันแล้วนะครับ คนที่โพสต์ก็ลบคลิปไปแล้วครับค่ะ อืมค่ะ